เป็นภาพที่น่าประทับใจนะฮะแล้วก็น่าประหลาดใจจริงเขาบอก

ใช่ มันเกิดอะไรขึ้นท้องฟ้าบนจังหวัดระนองนะคะ
โอ้โหชาวบ้านคือเรียกว่าตื่นเต้น

ตื่นเต้นว่านี่มันคืออะไรปรากฏการณ์อะไรพยายามหาคำตอบกันนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้
เป็นปรากฏการณ์แสงสีเขียวค่ะ
ชาวบ้านบางคนก็บอกว่าคล้ายกับแสงเหนือ
รอบคลุมท้องฟ้าทางทะเลทิศตะวันตก
คล้ายกับแสงเหนือแสงใต้ประมาณนี้นะคะ
ตอนแรกชาวบ้านที่ดูเนี่ยมองไปมองมา
แสงไฟจากเรือตกหมึกหรือเปล่า
อยู่บนท้องฟ้าแล้วมันเหมือนแบบว่าฟ้ากำลังเต้นระบำ

ใช่คุณสุบสกุลนะคะชาวบ้านในท้องที่เนี่ยเขาก็ตื่นเต้นกันใหญ่
หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายให้เราได้ดูพร้อมกันแบบนี้
เราเองก็ตื่นเต้นนะแค่ดูผ่านหน้าจอ
แต่ว่ามองในแง่บวกชาวระนองบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
อาจจะเป็นเรื่องดีหรืออาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ที่น่าสนใจ
คือตอนนี้พอเห็นภาพแบบนี้แล้วเดากันวุ่นเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ไม่เคยเกิดหรือเปล่า
หรือว่าอย่างที่บอกไปเรือตกหมึกหรือเปล่า
หรือบางคนบอกว่าทางฝั่งประเทศเมียนมา

ฉายแสงขึ้นไปบนท้องฟ้าอะไรหรือเปล่านะฮะ

แต่ว่าลักษณะแบบนี้แสงสีเขียวที่มันครอบคลุมทั่วท้องฟ้า

ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านปากคลองตำบลปากน้ำ
ตำบลบางริ้นตำบลเหงาว
แล้วก็ตำบลเขานิเวศของอำเภอเมืองระนองนะคะ
คุณค่ะตอนนี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่า

ครับ เอออันนี้คือการแสดงความคิดเห็นนะ ว่าเอ๊ะมันคือไฟบอ คุณสืบสกุล ค่ะ
หรือว่าวัตถุนอกชั้นบรรยากาศที่ตกมายังโลกและเกิดการเผาไหม้
ทำให้เราเห็นเป็นลูกไฟสีต่างโดยเฉพาะสีเขียวนี้หรือเปล่า
เป็นแสงเหนือแสงใต้หรือออโรร่าอย่างที่คุณบอกไป
ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นกันไปหมดเลยแต่มันสวยจริงนะ
ครับ มีอีกคนนึงเขาบอกว่า
ผมเคยเห็นเหมือนกันครับผมเห็นแล้วตกใจมาก
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก
เต้นมากกับแสงออโรล่าของโลกครั้งนี้
แต่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะ
แต่ว่ามีบางคนก็มาแสดงความคิดความเห็น
ว่าเป็นเรือตกหมึกหรือเปล่าไฟสีเขียวแบบนี้
ใช่ บางคนบอกว่าเคยเห็นเหมือนกันเมื่อ สองสาม ปีก่อน ค่ะ
นะฮะแล้วก็บางคนก็ไปพูดถึงเรื่องของแสงเหนือ
ที่มันเกิดขึ้นเฉพาะคั่วโลกเหนือเลยนะฮะ
เพราะว่าจริงแล้วแสงเหนือมันเกิดขึ้นหน้าหนาว
ของคั่วโลกเขาเดือนกันยายนเดือนตุลาคมช่วงนี้พอดี
แต่บ้านเรามันไม่ได้อยู่คั่วโลกเหนือไงคุณ
นั่นไง แถวทะเลอลาสก้าเนี่ยบ้านเราไม่ใช่เลย
คือทางภูมิศาสตร์เนี่ยต่างกันใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่าถ้าเป็นแสงเหนือเราต้องไปดูที่ไอซ์แลนด์แคนาดา
กรีนแลนด์อะไรแบบนี้แต่คราวนี้เกิดขึ้นเมืองไทย
เขาก็เลยเดาหรือว่าเป็นแสงใต้เพราะลักษณะสีจะเหมือนกัน
แสงใต้จะมีสีเขียวหรือสีอื่นด้วยฮะเกิดขึ้นที่มหาสมุทรอินเดีย
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะดาราศาสตร์อะไรอย่างนี้นะฮะ
ลองหาคำตอบในลักษณะของวิทยาศาสตร์หน่อยไหมค